เมื่อสักครู่นะครับโจรชุมยังกระยุงนะครับ

จนชุมอันนี้นะครับเขาบอกว่า

ชาวบ้านนะครับไปรับลูกที่กลับมาจากโรงเรียน

โอ้โหตะกูตะกักตะกูตะกัก

โทรศัพท์หาชาวบ้านเพื่อนทันที
มีคนเข้ามามีขโมยนะฮะ

วรนุษย์หรือว่าตัวเงินตัวทองนั่นแหละครับ

ก็ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสพอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ว่ามีชาวบ้านขอความช่วยเหลือ
มีสัตว์เลื้อยคานที่เรียกว่าตัวเงินตัวทอง

ก็เลยได้จัดกำลังเข้าช่วยเหลือครับ

สอบถามนางสาวมัธรสจันสิรินุสร

อยู่รอบบ้านหน้าบ้านหลังบ้านอยู่นั่นแหละครับ

โทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือ

โอ้โหดูแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สิบหกด้วยนะฮะ

สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะฮะ

ขอให้คนดีมีศีลธรรมถูกหวยหนัก

โอ้โหนะครับบุกถึงบ้านเลยทีเดียว